ส่วนวันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าหลังจากที่คนดวงดีดวงเฮง
เขาขอพรจากพ่อปู่แม่ย่าที่คำชโนธไปเนี่ยนะ
เขาถูกรางวัลแล้วเขาก็เลยต้องไปแก้บน
แต่เวลาเขาไปแก้บนเนี่ยเขาแก้บนแบบยิ่งใหญ่อลังการมาก
เพราะว่าเขายกหมอลำเสียงอีสานไปแก้บน

ตามไปดูที่เกาะคำชโนธอุดรธานีจ้า

โหคุณต้องบอกว่าคอนเสิร์ตหมอลำเสียงอีสาน

นี่ค่ะบริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธคึกคักมาก
เพราะว่ามีพี่น้องชาวจังหวัดชายภูมิ
เขาพากันมาทำพิธีแก้บน
หลังจากถูกโชคได้ลาบจากพ่อปู่แม่ย่าไปกว่าสี่สิบสองล้านบาท
เฮ้ยคุณพูดเป็นเล่น

ไม่งั้นเสียงอีสานจ้างมาเนี่ยคุณไม่ใช่ราคาถูกนะครับ

จริงซึ่งภายในพิธีนี้นะคะ
ก็ได้พ่อจ้ำเจ้าเก่าเจ้าเดิมเดินทางมาทำพิธีให้นะคะ
ภายในพิธีเขามีการกราบไหว้บูชาพ่อปู่แม่ย่า

เปิดวงเต็มเวทีเนี่ยคุณขนกันมาแน่นเลยนะคะ
โอ้โหสนุกสนานมากค่ะ
และคุณรู้ไหมว่าเขาก็มีการรำถวายด้วยนะ
เขาจะมีรำถวายพ่อปู่แม่ย่านะคะสร้างความสนุกสนานมาก

รวมไปถึงคนที่มาขอพรมากราบไหว้หรือมาร่วมงานด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการแก้บนชุดใหญ่มาก

ขันน้ำมนต์น้องใบตองเห็นขันน้ำมนต์ไหม

เพราะว่าเอามาให้ดูแป๊บเดียว
ดูกันไปคือในพิธีเนี่ย

จุดเทียนใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะต้องมี
ขันน้ำมนต์ด้วยนะงานนี้มีคนบอกว่า
เห็นจ่ะเลยนะ เห็นว่า เห็นว่า

แล้วก็ต้องย้ำตรงนี้ว่าคุณผู้ชมต้องใช้
วิจารณญาณในการรับชมนะ
มีคนเขาถูกรางวัลหรือว่าขอพรต่าง

เขาก็จะไปแก้บนกันเยอะแยะมากมาย
บางคนก็จะจ้างนางรำไปรำถวายหรือว่าจ้างเนี่ยวงหมอลำบ้าง
คือมันมีหลากหลายวิธีค่ะมีพานบายสีด้วย
แล้วแต่นะคะว่าคุณผู้ชมจะขออะไรจริงไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นโชคลาภนะ
ขอเรื่องการงานการค้าขายอะไรต่าง
ก็ได้เหมือนกันก็คือเป็นอีกหนึ่งที่ที่ฮอตฮิตมาก
แล้วก็บอกคุณผู้ชมเลยว่าดิฉันจะไป

น้องใบตองจะไปนะครับที่คำชโนธวันพรุ่งนี้ถ้าคุณผู้ชม
อยู่ที่นั่นหรือว่าไปที่เกาะคำชโนธ
เจอน้องใบตองก็สามารถให้อาหารได้นะฮะ
ให้อาหารป้อนอาหารได้เพราะน้องใบตองเขาได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี

ดุค่ะดุเฉพาะกับคุณนี่แหละ
ไม่ใช่เดินเจอดิฉันเอาแป้งโรยไม่ได้นะ

เออแป้งเย็นด้วย
เจอกันก็ทักทายกันได้นะคะเดี๋ยวจะบุกไปที่คำชโนธอุดรธานีนะจ๊ะ
เขาไปจริงเขาไปจริง ไปจริงจ้าอยู่ถึงวันจันทร์เลยจ้า